กันต่อกับข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเลือดศิลปินเนี่ยค่ะ
โอ้โหมันอยู่ในสายเลือดจริงความเป็นศิลปินลูกทุ่งนะคะ
เพราะว่าต่อให้มีวิกฤตโควงโควิดนะคะก็ยังลุกขึ้นมาค่ะ
ลุกขึ้นมาแต่งพงแต่งเพลงคุณผู้ชมนะคะ
แล้วล่าสุดนะคะศิลปินหลายคนค่ะรวมไปถึงคนนี้นะคะ
เต๋าภูสินค่ะนะคะก็เป็นคนแรกเลยนะคะนักร้องหนุ่มเสียงหวานค่ะ
เขาปล่อยเสียงซิงเกิลล่าสุดนะคะบอกไปกรุงเทพได้บอ

ปล่อยไปแค่สองวันค่ะมียอดชมทะลุแสนแล้วนะคะ
โดยแฟนเพลงเข้าไปชมเอ็มวงเอ็มวีนะคะ
ต่างบอกว่าโอ้โหคิดถึงบ้านจังอยากกลับบ้าน
โดยเฉพาะดิฉันเนี่ยค่ะคิดถึงต่างจังหวัดมากเลยเนาะ
แล้วก็บรรยากาศในเอ็มวีค่ะเต็มไปด้วยภาพท้องทุ่งนาวิถีชีวิตคน
โดยหนุ่มเต๋ายังร้องสดนะคะส่งมาอ้อนแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
จะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ บ่ไปบ่ไปบ่ไปได้บ่ บ่ไปกรุงเทพได้บ่ อยู่บ้านเฮากะ
สุขกะพอกะมีสุอย่าง สวัสดีครับเป่าภูสินครับ
ขอสวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้ตองมีเพลงใหม่นะครับ ชื่อเพลงบ่ไปกรุงเทพได้บอนะครับผม
เนื้อหาก็เหมือนชื่อเพลงเลยนะครับก็เหมือนเป็นการบอกแฟนนะครับ
บอกคนรักหรือว่าบอกคนที่เราเป็นห่วงนะครับผม
ไม่อยากไปกรุงเทพได้ไหมไม่อยากให้เธอไป
อยากให้อยู่ที่บ้านอยู่บ้านเท่ากับซุกกับพ่อกับมีสุยางแล้วนะครับ
ซึ่งสามารถรับชมได้เลยนะครับ ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official นะครับ
หรือว่า Facebook Fanpage เต๋าภูศิลป์ฝากว่าไปกรุงเทพไปบอลน้ำแนนด้วยครับเด้อ
รู้แล้วนะคะว่าไปกรุงเทพได้อยู่ค่ะแต่ขอไปอยู่บ้านเต่าได้ไหมคะ
แหมไอ้เราเนี่ยก็จะไปถึงที่เลย
หน่อยนะคะเช่นเดียวกับคนนี้เลยค่ะคุณแม่บานเย็นรากแก่นของเราค่ะ
พอปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ทั้งให้กำลังใจแล้วก็เตือนสติพี่น้องชาวไทยค่ะ
ด้วยการร้องกรสดนะคะเป็นกรอนรำพิเศษให้กำลังใจแฟนค่ะ
ผ่านชื่อเพลงที่ว่าบทเรียนจากโควิดค่ะ
คุณแม่บานเย็นบอกว่าบทกรอนนี้นะคะอยากเตือนให้ทุกคนอย่าประมาทจนกาดตกค่ะ
ต้องร่วมมือร่วมใจกันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ
ไว้ลายให้พ้นผ่านดอกไทยเลนทุกเขตแดนเมืองไทยจงปลอดภัยใจชื่น เศรษฐกิจให้ดีขึ้นภัยพานให้พ้นผ่านความ
หอบเย็นเข้าสู่บ้านความสุขนั้นตุ่มไผ่เมือง โอ้โห บอกเลยนี่ ม่วนซื่นกันเลยนะคะ เพราะมากๆเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะคะ หลาย
ถ้าใครอยากจะดูนะตอนนี้คุณแม่บานเย็นลากแก่นบอกเลยว่า
มีการร้องมีการเต้นผ่านโซเชียลให้ได้ดูกันด้วย